ตอนนี้กำลังจะเล่นซีรีส์แล้วนะคะเป็นเรื่องแรกของพวกเขาเลยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญนี้มาถึงบันเทิงไทยรัฐเลยจ้า
ทั้งสาวน้อยสาวใหญ่ได้ชมกันแล้วค่ะแหมดูหนุ่มๆแล้วก็จิตใจกระชุ่มกระชวยกันนะ
ก็มาฝากเนื้อฝากตัวพร้อมซิงเกิลแรกในชีวิตของพวกเขาที่มีชื่อว่ารู้
เป็นเพลงที่พูดถึงความรักของคนสองคนค่ะที่เดินทางมาถึงวินาทีสุดท้าย
ในใจต้องการจะยื้อเวลานะแต่ก็รู้ดีว่าไม่มีทางเหมือนเดิมค่ะ
กลายเป็นความเจ็บปวดที่วนเวียนอยู่ในห่วงแห่งความคิดนั่นเองนะจ๊ะ
หนุ่มอเนโมเน่ค่ะบอกว่าใครที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์นี้นะ
ลองไปเปิดฟังดูรับรองนะคะว่าโดนใจอย่างแน่นอนค่ะ
ก็เป็นคนรุ่นใหม่เนาะก็มาประกาศผลผลงานเพลงนะคะให้เราได้รู้กันค่ะ